คุณผู้ชมครับแม่ของน้องผู้หญิงนะครับ
ที่ตกเป็นเหยื่อของหมอฟันนะฮะแจ้งความดำเนินคดีแล้วนะครับ
แต่ตัวหมอฟันบอกว่าลาป่วยนะครับ
ลาป่วยจากคลินิกที่เขาทำงานอยู่
ความคืบหน้ากรณีที่ผู้ชายคนหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับ
วิดีโอคอลหาเด็กสาวอายุสิบสามกับสิบเจ็ด
แล้วโชว์การสำเร็จความไคร้จนเด็กทั้งสองเครียด
ซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับทำให้สื่อสังคมออนไลน์นะครับ
ออกมาช่วยกันตรวจสอบพบข้อมูลที่น่าตกใจว่า
ผู้ก่อเหตุเป็นทันตแพทย์ที่มีชื่อเสียงครับคุณผู้ชมฮะ
ล่าสุดแม่ของเด็กหญิงผู้เสียหาย
กับทนายความของสำนักงานทนายนิด้า
ไปพบพนักงานสอบสวนสอนอทุ่งสองห้องครับ
เพื่อแจ้งความดำเนินคดีกับผู้ก่อเหตุ
เรื่องต้นคุณแม่คาดว่าผู้ก่อเหตุ
เนื่องจากลูกสาวเนี่ยใช้เป็นพื้นที่ติดต่อรับงานถ่ายแบบครับ
ระหว่างนั้นเขาก็ชักชวนให้อะไรคือ ให้ให้เปิด ดู หน้าอกอะไรอะไรอย่างเงี้ย
แล้วระหว่างนั้นเขาก็ทำทำไปด้วยอะ

ด้านทนายความระบุว่าการกระทำของผู้ก่อเหตุ
เข้าข่ายประมวลกฎหมายอาญามาตราสามร้อย
นอกจากนี้ยังมีพฤติการนะครับ

พยายามพูดคุยผ่านวิดีโอคอลก่อนลงมือ
นะครับก็ต้องตรวจสอบเพิ่มว่ามีผู้เสียหายรายอื่นอีกหรือไม่ครับ
ตามพรบคุ้มครองเด็กพศสองพันห้า
ก็เป็นในการกระทำทารุณกรรมต่อร่างกายและจิตใจของเด็ก
แล้วก็เป็นการยุโยงส่งเสริมให้เด็กประพฤติ

ซึ่งจะได้ค่าตอบแทนหรือไม่ได้ก็ตามนะครับ
ก็จะมีระวังโทษจำคุกอยู่ที่สามเดือนหรือปรับไม่เกิน สามหมื่น บาท

ก็จะเป็นประมวลกฎหมายอาญามาตราสามร้อยเก้าสิบเจ็ดนะครับ
ก็กระทำการนำเป็นการคุกคามรังแก่ข่มเหง
ทำให้ผู้อื่นได้รับความอับอายหรือเดือดร้อนรำคาญนะครับ
แล้วก็ในกรณีนี้เนี่ยก็จะเป็นการกระทำในลักษณะ
เป็นการล่วงเกินทางเพศก็จะมีระวังโทษที่สูงขึ้น
ล่าสุดทีมข่าวเย็นไทยรัฐติดต่อไปที่คลินิกทันตกรรมแห่งนั้นนะครับ
คลินิกแจ้งว่าผู้ชายคนนี้เคยทำงานลักษณะเป็นฟรีแลนซ์ครับ
ตั้งแต่ปีสองพันหกสิบสอง ทำเฉพาะวันพฤหัสบดี
แม่เดี๋ยวลองโทรใหม่พรุ่งนี้ถ้างั้นพรุ่งนี้วันศุกร์
ตอนนี้ลาป่วยครับลาป่วยกระทันหันนะคลินิกบอกแบบนี้ฮะ